ประเทศไทยทั้งประเทศทั่วทุกภาคจะมีฝนตกหนักนะฮะโดยเฉพาะอ่าวไทยกับอันดามันนั้นมีคลื่นลมค่อนข้างแรงวันนี้มีคลิปคลิปหนึ่ง
ลมมาแบบแรงมากครับบ้านที่อยู่ริมทะเลหลังคาเปิดหมดเลย
เอาไปชมคลิปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ มันจะตายทำไมล่ะลูก
แม่มีอุทานโอ้ มายก็อด ด้วยนะ คนในคลิปอืม
คือแบบดูลมมาสิฮะดูคลื่นสิครับ
ไม่แต่ว่าคนที่ไม่เคยเจอลมแรงแบบนี้ปะทะ
จะไม่รู้ว่ามันน่ากลัวจริง
ใช่บางทีหลังคาบ้านก็ไม่ได้แบบยึดเอาไว้ดีอะนะ

นะฮะชาวบ้านแล้วก็เด็กผู้ถ่ายคลิปพากันร้องด้วยความตกใจแล้วครับ
เพราะว่าลมมันแรงจริงนะทำเอาหลังคาบ้านปลิวไปตามแรงลมอย่างนี้
ไอ้ตรงนี้คือบริเวณห้องครัวนะดูสิมันก็เปิดโล่งหมดเลยนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุคือบ้านของนางรุไซนีตาหมาดอายุเจ็ดสิบแปดปีครับ
ในพื้นที่หมู่สองตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูน
ก็บอกว่าขณะที่กำลังนั่งแกว่งเปรย์หลานอยู่ในบ้านนะครับ
เป็นช่วงที่ฝนตกนะแล้วก็มีลมพายุพัดมานะฮะ
เข้าที่ฝั่งนะครับหอบเอาหลังคาห้องครัวปลิวหลุดไปแบบนี้ครับ
ระหว่างนั้นลูกสาวของเธอก็เรียกให้วิ่งออกมาจากบ้านนะครับ
ด้านลูกสาวเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ตั้งแต่อยู่มาตกใจมากหลังคาบ้านเกือบทั้งหลังไปแบบนี้ครับ
บ้านเนี้ยนะเขาอยู่กันมาเป็นบ้านบ้านไม้ทรงโบราณอายุกว่าหกสิบปีนะฮะ
เป็นบ้านโบราณหลังเดียวที่อยู่ในพื้นที่นี้น่าเสียดายเหมือนกันนะ
หลังเกิดเหตุครับนายอำเภอเมืองสตูนก็สั่งให้เข้าไปตรวจสอบ